มาอุบลค่ะอุบลค่ะผู้ชายร้านตัดผมนะคะ
ขึ้นป้ายเลยไม่ตัดผมให้ตำรวจสายตรวจ
อ้าว ทำไม อะ ทำไมอะ แค้น ฝังหุ่นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
นี่ชี้แบบนี้เลย ตรงแบบนี้เลยนะคะ ขนาดนี้เลย
ไม่ตัดผมให้ตำรวจสายตรวจ เออเหตุผลอะไรอะ
ครับแค้นใจอะไรที่ทำให้ขุนคล่องหมองใจขนาดนี้
ถึงขั้นว่าติดป้ายประกาศแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวต้องสอบถามแหละเอาให้รู้เรื่องว่าทำไมนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่อุบลราชธานี
อย่างที่บอกไปนะคะไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
ก็คือคุณพระรันยูอายุยี่สิบสี่ปีเอง
ที่มาที่ไปของป้ายทำไมคืออะไรเกิดอะไรขึ้น
คุณพรันยูบอกว่ามีความฝังใจไง
ฝังใจกับตำรวจสายตรวจหลายต่อหลายเรื่อง
ตั้งแต่มสี่นะมสี่อายุเท่าไหร่
ถูกตำรวจสายตรวจสองนายเข้ามาขอตรวจค้น
ค้นไปค้นมาไปพบยาบ้าสองเม็ด
เขางงเลยคุณพระรันยูบอกงง
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเอายาเสพติดยาบ้าสองเม็ดมาจากไหน
เขาก็เลยฝังใจเลยตำรวจสายตรวจแกล้งเขา

ไม่ชอบเลยค่ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะอันนี้เหตุการณ์แรก
เหตุการณ์ถัดมาเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสดร้อนเลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทานข้าวถูกตำรวจสายตรวจเรียกไม่สวมใส่หมวกกันน็อก
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอรุมอร่วยหน่อยได้ไหมแต่ตำรวจสายตรวจบอกว่า
ไม่ต้องทำตามหน้าที่แล้วเขียนใบสั่งให้ด้วยนะ
แจ้งข้อหาเสร็จปุ๊บบอกว่าต้องไปเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาท
ไม่ใส่หมวกกันน็อกจริงเขามีเพดานนะมันขึ้นกับดุลยพินิจของตำรวจ
ก็มีนะ เท่าไหร่ แหมถึงได้แค้นไง สองร้อยก็มีแต่นี่ หนึ่งพัน
นี่ไงเขาเลยบอกเขาไม่ยอมเสียพอไม่เสียทำไง
ตำรวจตามมายึดรถค่ะให้ไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขารู้สึกได้เลยว่าตำรวจกลั่นแกล้งเขา
นี่แหละค่ะฝังใจที่ไปที่มาของป้ายแค้นฝังหุ่น มันฝังใจมาจากเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกที่ผมโดนจับยาก่อน ใช่ที่เขายัดยาผมอะ แล้วก็ก็มีเรื่องอื่นมาสเปะสปะ ลูกค้าที่เป็นตำรวจมี

ผมแนะนำใหม่ถ้าแค้นจริงให้พี่ตำรวจล่อเข้ามา

แล้วตัดทรงแปลกตัดทรงประหลาดให้พี่ตำรวจ
แล้วเดินออกไปให้เขาให้เขาไม่เห็นนะนะ
แก้แค้น เป็นการแก้แค้นที่แยบยล

ตำรวจก็บอกว่าก็แล้วแต่ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย
เพราะอันนี้เป็นสิทธิ์นะคะไม่ผิดกฎหมายนะคะ
ส่วนที่อ้างว่าตำรวจสายตรวจกันแกล้งหรือว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ก็ร้องเรียนสิผู้บังคับบัญชาเมียก็ไปร้องเรียน

สุดท้ายแล้วแต่ลูกค้าน้อยลง